มาดูเรื่องของผลจากโควิดนะครับ
ทำให้หลายคนต้องต่อสู้ดิ้นรนกันนะฮะ

ทุกหย่อมย่าทุกอาชีพไม่เลือกเลยได้รับผลกระทบกันหมดค่ะคุณผู้ชม
พาไปตรวจสอบพาไปดูนี่หน่อยค่ะ
กลุ่มมโหรีชื่อดังของที่โคราชนะคะคุณผู้ชม
เขาบอกว่าสู้ต่อไม่ไหวแล้วถึงขั้นดูสิ
พวกอุปกรณ์เครื่องดนตรีต่างต้องมีการมาประกาศขายแล้วค่ะ
น่าเห็นใจมากนะครับเพราะว่าคนเล่นดนตรีอะไรแบบนี้
คือเขารักนี่เป็นหัวใจของเขาเลยนะ
เป็นสิ่งของที่แบบหวงแหนมากเครื่องดนตรีเนี่ย
คุณแล้วคิดดูสิพองานจ้างงานแสดงไม่มี
พวกข้าวของที่มันใช้ในการแสดงก็ต้องทยอยขายไปทีละอย่าง
เครื่องเสียงบ้างแล้วเนี่ยจะมาถึงอุปกรณ์พวกเครื่องดนตรีแล้วนะคะ
บอกว่าต้องตัดใจขายเลยล่ะคุณขายเอาเงินมากินประทังชีวิตนะครับ
เพราะว่าถ้าไม่ขายก็ไม่มีงานจ้างไม่มีเงินจริง
นี่คือกลุ่มวงมโหรีในตำบลดงใหญ่ที่อำเภอพิมายนครศรีธรรมราชนะคะ
พอโดนยกเลิกงานทั้งหมดไม่มีการจ้างงาน
ก็ไม่รู้จะเอาอะไรกินอย่างวงนี้ค่ะ
วงมโหรีทานตะวันเนี่ยถือว่าเป็นวงชื่อดังของโคราชเลย
ตอนนี้ได้รับผลกระทบหนักมาก
เจ้าของวงอย่างคุณกิติพลกิรำเนี่ยนะคะ
ต้องเอาเครื่องดนตรีที่เป็นหัวใจเป็นเครื่องมือทำมาหากินเนี่ย
ออกมาประกาศขายเอาเงินมาใช้จ่ายมาประทังชีวิตมาเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง
คุณกิติพงศ์บอกแบบนี้นะคะบอกว่า
ตั้งวงดนตรีมโหรีประยุกต์มาสามสิบกว่าปีคุณคิดดูสิ
มีลูกน้องในวงทั้งหมดเจ็ดคน
พอจังหวัดประกาศงดจัดงานต่าง
เพื่อป้องกันโควิดระบาดก็โดนเลิกจ้าง
ลูกน้องก็ตกงานก็ไม่มีรายได้
คิดดูนะถ้าย้อนไปถามคุณกิติพลว่า
คุณกิติพลเอาจริงถ้าเกิดไม่มีโควิดเข้ามา
เดือนเดือนนึงเนี่ยได้เท่าไหร่เขาบอกว่าโอ้
เดือนนึงนี่พออยู่พอกินพอใช้เลย
คือเขาบอกว่าพอระบาดระลอกสามเนี่ยนะคุณ
ระลอกของเดือนเมษายนไม่มีงานจ้างมา สองสาม เดือนแล้ว
ตอนแรกนะคิดว่าสิ้นปีที่แล้วโควิดมันจะหมดไปแล้ว
มันมาระบาดกันตั้งแต่ต้นปีอีก

ใช่ค่ะแล้วก็ฝากไปถึงภาครัฐด้วยว่า
ช่วยหน่อยเถอะช่วยหาแนวทางในการเยียวยาอาชีพ

ขายไปแล้วบางส่วนนะคุณเครื่องเสียงเนี่ย

ยังเหลือเครื่องดนตรีที่ตัดใจอยู่

เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมถ้าเกิดใครอยากช่วยเหลือ

ที่วงมโหรีทานตะวันที่โคราชเนี่ยนะคะ

ของการบริโภคสมุนไพรไทยมันมาแรงเหมือนกันนะ
คนหันมาดูแลมาดูแลตัวเองมาป้องกันเอาไว้ก่อน

ตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมมันขาดตลาดแล้วค่ะ
หาซื้อยากมากรวมถึงสมุนไพรอื่นอื่น
อย่างอะไรบ้างตะไคร้เอ่ยขิงเอ่ยขาเอ่ย
แล้วก็กระชายขาวเพราะว่าเขาเคยมีข้อมูลออกมาไง
ว่ากระชายขาวป้องกันเชื้อโควิดสิบเก้าได้
แล้วเรื่องนี้ค่ะเราก็ไปดูนะคะ
ว่ามันจะช่วยสร้างอาชีพยังไงบ้าง
เพราะว่านายภูศิษฐ์ภูลเพิ่ม
หนุ่มในช่างชนรับประทานที่สามที่พิศนุโลก
เขาบอกว่าเอาอย่างนี้ละกัน
มาขุดกระชายที่สวนหลังบ้านเอามาสกัด
เป็นน้ำกระชายขาวเข้มข้น
แล้วเขาแบบเสริมสรรพคุณไปด้วย

เขาเติมน้ำผึ้งน้ำผึ้งร้อยเปอร์เซ็นต์
เติมน้ำมะนาวคันสดเติมย่าหวานโอ้โห
กลมกล่อมเลยค่ะทีนี้ให้สรรพคุณทางยาด้วย
แล้วพอทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็ใส่ขวดโพสต์ในโลกออนไลน์
ขวดละสามสิบห้าจ้าสามขวดเอาไปเลยร้อยเดียว
ปรากฏว่าคนออเดอร์คิวนี่เป็นสัปดาห์เลยนะคะ
โดยคุณภูศิษฐ์เขาเล่าให้ฟังว่าช่วงนี้

เพราะว่าเขาเชื่อว่าสรรพคุณทางยาจะช่วยป้องกันโควิดสิบเก้าได้
ตัวคุณภูศิษฐ์เองเขาก็เลยคิดสูตรทำน้ำกระชายสกัด

เมื่อก่อนนี้คุณยายก็ทำให้คนในครอบครัวทานเป็นประจำ
แต่ว่าตอนนี้เอามาใส่ขวดบรรจุนะคะ
ด้วยความสะอาดอย่างดีเลยแล้วก็ขาย
คนซื้อเยอะค่ะทำให้มีรายได้เนี่ยวันหนึ่งเนี่ย สองพันถึงสามพัน บาทเลย
แล้วดูสิคุณสืบสกุลแบบนี้โอ้ยมันน่าทานจริงอะนะ
เออดูทำกระชายสกัดไปเรียบร้อยแล้ว
พาไปดูมิติใหม่ของการขายลอตเตอรี่บ้างค่ะคุณผู้ชม
โอ้วงการลอตเตอรี่สั่นสะเทือนแน่ค่ะแบบนี้
ยังไงครับ นี่อะไรคะเนี่ยกุมารเหรอคะ
กางเกงขาสั้นแล้วโรยแป้งขาวแล้วก็ที่หน้าอกนั่นคือมีอะไรคะมีตัวเลขอยู่ด้วย
โอ้โห เนี่ยนั่งอยู่ข้างแผงเลยอะ
รุดพระนครและเขียนแคปชั่นบอกว่ามิติใหม่
สำหรับท่านที่ยังไม่มีเลขในดวงใจ
วันนี้ทางร้านมีกุมารให้ท่าน
ถ้าเกิดว่าท่านมาถูหาเลขเนี่ยก็มาได้นะจ๊ะเชิญจ้าแม่จ๋า
นี่คนแชร์ไปเพียบเลยจริงค่ะ
สรุปแล้วเรื่องนี้มันยังไงกันแน่ ยังไงฮะ
เราก็เลยไปถามนายธนชัยชูสงฆ์เป็นเจ้าของเฟซบุ๊คค่ะ
จริงเขาเปิดร้านกาแฟนะชื่อว่าร้านสนิมวินเทจ
อยู่ที่ตลาดทรัพย์สมอทอดที่บึงสามพันที่เพชรบูรณ์นี่แหละ
แล้วก็เปิดร้านกาแฟอย่างเดียวไม่พอ
ขายลอตเตอรี่เป็นอาชีพเสริม
แล้ววันดีคืนดีเนี่ยเพื่อนเขาชื่อว่านายนัทผลบุญเรือง
เป็นเพื่อนสนิทค่ะนิสัยนี่โอ้โหมีมุกฮาเพียบเลย
เพื่อนมาที่ร้านเสร็จแล้วเพื่อนก็นึกสนุกไง
ถอดเสื้อเลยเอาแป้งฝุ่นมาโรยแล้วก็เขียนเลขไว้เห็นไหมคะ
เนี่ยตามท้องบ้างตามแขนตามขาแล้วก็นั่งเป็นกุมารอยู่ข้างๆแผงลอตเตอรี่นี่แหละ ครับ
กวักด้วยนะนี่มือแบบนี้เลย
ก็มีคนถ่ายคลิปเอาไปโพสต์
โพสต์ให้ขำนั่นแหละแต่ว่ามันเรียกยอดไลค์ยอดแชร์เพียบเลยค่ะคุณผู้ชม
แล้วไม่รู้นะว่างวดวันที่สิบหกเนี้ย
จะมีเลขสักตัวสองตัวสามตัวไหม
ตามบนร่างกายที่พี่เขาเขียนเนี่ย
ถ้าเกิดว่ามันมีเลขตรงนะดิฉันว่า
พี่เขาต้องกลับมานั่งที่ร้านให้คนได้ผูกผ้าสามสีแล้วล่ะค่ะ